คุณผู้ชมครับมีคดีที่พบศพศพสองสามีภรรยานะครับ
เสียชีวิตในห้องเช่าที่เขตสายใหม่นะครับ
แล้วในห้องก็เจอจดหมายเขียนลักษณะการตัดเพาะสั่งเสียไว้หลายฉบับด้วย

ญาติญาติได้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในที่เกิดเหตุนะครับ
วันนี้ก็ได้หมดทุกข์หมดโศกแล้ววันนี้ก็ได้มาเชิญดวงวิญญาณหลานชายกับน้องใบบัวนะครับ
ขอให้กลับไปสู่ที่ตั้ง บ้านเรานะฮะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
วันนี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยไปถึงที่หมายมีพ่อมีแม่รอรับอยู่นะครับ
ญาติของนายเอกชัยนะครับนายเอกชัยวัยสี่สิบเอ็ดปีที่มีอาชีพรับเหมานะครับ
ที่เสียชีวิตมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ห้องเช่าในจุดเกิดเหตุนะครับ
หลังจากนายเอกชัยกับภรรยาที่ชื่อนางสาวปวีนาวัยยี่สิบแปดปีเสียชีวิตในห้องเช่าในบ้านหลังนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ในเขตสายไหมกรุงเทพ ที่ห้องโถงชั้นล่าง พบศพนายเอกชัยเมื่อวานนี้นะครับ
เอ็นทับร่างของนางสาวปวีนาที่นอนหงายแล้วก็มีผ้าห่มนวมคลุมทับทั้งร่างอยู่นะครับ
หลังจากนั้นญาติญาติก็ขนของใช้ ของนายเอกชัยกลับไปบ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์
แล้วก็เดินทางไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
มีน้องสาวนายเอกชัยเป็นตัวแทนญาติไปรับศพนะครับ
นี่เป็นการขนของส่วนนี้คือการรับศพนะครับ
ขณะที่ในส่วนของฝั่งนางสาวปวีนานะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีแม่กับน้าสาวมารับศพนะครับ
แม่ก็อยู่ในการโศกเศร้าอย่างหนักนะฮะที่ต้องสูญเสียลูกสาวไป
น้าสาวบอกนะครับบอกว่า ตอนนี้ก็ไม่อยากรื้อฟื้นเรื่องราวอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ทำใจไม่ได้นะฮะแต่ก็อยากให้เรื่องราวมันจบไปนะครับ
เพราะยังไงซะก็คงไม่ได้หลานสาวกลับคืนมา
เมื่อวานนี้หลังจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ว่ามีผู้เสียชีวิตก็ไปที่บ้านที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ไปถึงเนี่ยบนโต๊ะใกล้กับทั้งสองศพมีจดหมายอยู่สี่ห้าแผ่น
นี่ฮะสรุปใจความได้ว่า ถูกกีดกันเรื่องความรัก ขอตายไปด้วยกัน
จะไม่แยกจากกันแล้วฝ่ายชายก็สั่งเสียบอกไปยังลูกที่มีกับภรรยาเก่า

แล้วก็ฝากให้ดูแลลูกให้ด้วยนี่นะฮะ
บนโต๊ะก็มีกระป๋องเบียร์ เป็นกระป๋องเปล่านะครับสามสี่กระป๋อง
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรนะครับใน ห้องในบ้าน
เมื่อวานนี้ที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เมื่อวานนี้ยังเจอลูกแมวอยู่สามตัวนะครับร้องเสียงดังอยู่ในห้องด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรับไปดูแลต่อนะฮะ
นี่ฮะ ลูกแมวเมื่อวานนี้ ตัวนิดเดียว
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้
ไปคุยกับเพื่อนบ้านของผู้ตายนะครับ
ทำให้ทราบว่านายเอกชัยเขาเคยมีภรรยา
แล้วก็มีลูกชายฝาแฝดสองคนแล้วก็เลิกกันไป
จนมาพบรัก มาคบหาอยู่กินกับนางสาวปวีนา
ก็อยู่กันได้สิบปีแล้วนะเป็นสิบปีแล้ว
แต่ก่อนที่จะแจ้งย้ายออกจากห้องพักเนี่ย
เพื่อนบ้านบอกว่าทราบว่าทั้งคู่มีปัญหาเรื่องความห่างไกลกัน
เพราะฝ่ายชายเขาทำงานรับเหมา
เขาต้องไปคุมไซส์งานก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดเพชรชบุรี
แล้วจังหวะช่วงนั้นก็มีช่วงโควิดสิบเก้าด้วย
ก็เลยติดเรื่องการเดินทางกลับมาไม่ได้
แล้วพอคลายล็อกเรื่องโควิดสิบเก้าก็เพิ่งกลับมาอยู่ด้วยกันอีกช่วงหนึ่งนะครับ
หลังเกิดเหตุเพื่อนบ้านบอกว่า ศพของนางสาวปวีนาเนี่ย
มีหมอนกับผ้าห่มคลุมเอาไว้นะฮะ
มีไม่เห็นศีรษะนะครับช่วงที่มาดูศพนะครับ
แล้วก็ยังไปพบซองสารเคมีชนิดหนึ่งถูกเปิดซองไว้อยู่ภายในบ้านด้วย
ก็เลยคาดว่า นายเอกชัยเนี่ยคงจะกินสารเคมีนี้เข้าไปเพื่อฆ่าตัวตายหรือเปล่า
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยจะทำอะไรกับทางภรรยาหรือเปล่า
ก็เลยมีลักษณะเหมือนกับหมอนกับผ้าห่มเนี่ยกดทับอยู่ตรงศีรษะ
แฟนผมไม่อยู่กับผมแล้วแฟนผมจะไปจากผมแล้วอย่างนี้

ก็ร้องแล้วมันก็บอกแค่จะย้ายห้อง
อยู่ตรงนี้ไม่อยากเห็นบ้านหลังนี้กลัวทำใจไม่ได้กลัวห้ามใจตัวเองไม่ได้
เปิดอันนี้ดูบานเกล็ดดู แล้วก็ดึงผ้าม่านขึ้นส่องไปดู
ตื่น เราทำเสียงแรงขนาดนั้นเขายังไม่ตื่นอะ
มันก็ใจหายอะ ไม่มีอะกลิ่นยังไม่มี อืม
สาเหตุการเสียชีวิตของทั้งคู่นะครับจากการ
ชนะสูตรเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่นะครับพบว่านางสาวปวีนา
ระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการอุดปากจมูกนะฮะ
นี่ฮะ ส่วนทางฝ่ายของผู้ชายในเอกชัยเนี่ย
เสียชีวิตเนื่องจากได้รับสารพิษเกินขนาดนะครับ ค่ะ
เพราะว่าโพสต์สุดท้ายคือประมาณสามสี่ทุ่ม
คืนวันที่สิบสี่สิงหาคมนะครับ
เป็นรูปคู่กันพร้อมกับมีข้อความบอกว่า
ขอให้ทุกอย่างจบแค่นี้เราจะอยู่ด้วยกันชั่วนิรันดิ์
นี่ฮะ เป็นโพสต์สุดท้ายของฝ่ายชายนะครับ
ในภาพยังมีข้อความประมาณว่าความรักความผูกพันของพวกเขาตลอดสิบปีดำเนินมา
แล้วมีมือที่สามเข้ามาพยายามประคับประคองแล้ว
แต่ไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้
แล้วก็มีญาติของนายเอกชัยที่ไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้ด้วยนะครับ
ก็เลยพี่ก็เลยไปเม้นว่ามีอะไรค่อยคุยกัน
ก็คือเม้นแค่นี้แต่ว่าตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจว่าเฮ้ยแกจะทำจริงหรือเปล่า
พอดูเชิงโพสต์ก็คือเหมือนเหมือนโพสต์อำลาเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็มีญาติมีญาติที่อยู่บ้านโทรเนื้อหาแกตอบมาน่าจะประมาณว่าเอ่อ
ทางทางแฟนแกเชิงว่ามีคนใหม่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าว่าเท็จจริงแค่ไหนนี่คือเราไม่รู้
เพราะว่าเรื่องส่วนตัวแกมีปัญหาคือไม่ค่อยได้มาปรึกษาเรา
เป็นโพสต์สุดท้ายนะครับสิบสี่สิงหาคมสามสี่ทุ่ม
แล้วก็พบศพเมื่อวานนะฮะใช่ค่ะสิบห้าสิงหาคม
น้องสาวของนายเอกชัยบอกว่าที่ผ่านมาพี่ชายเคยคิดสั้นจะผูกคอตายมาแล้วนะครับ
ตอนที่คบกับภรรยาเก่าแต่ตอนนั้นพี่ชายก็ได้ปรึกษากับเธอตลอดนะ
ก็เลยยับยั้งกันไว้ทันแต่ระยะหลังเนี่ย
ตอนที่มาอยู่กับนางสาวปวีนาแล้วเนี่ยดูท่าทีของพี่ชายลักษณะ
ก็น่าจะมีปัญหากับแฟนใหม่ด้วย
เขาถึงขั้นร้องไห้ สะอื้นพูดง่าย
เพราะว่าพี่ชายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบถ้ามีเรื่องอะไรมาจี้ใจอะ
เขาจะเป็นคนที่แบบบ่อน้ำตาตื้นมากอืม
แล้วเขาเป็นคนที่แบบอ่อนไหวในเรื่องความรักสติหลุดไปสักพักหนึ่ง
แต่แต่คือ ตอนนั้นอะเขายังปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ปรึกษาเราเออ
ไม่ได้เงียบหายไม่ได้เงียบแต่แต่คนนี้ คือแทบจะไม่ได้ติดต่อกันเลยจริง
กับพี่สะพ้ายอะ ไม่เคยคุยกันเลยอืม
แล้วเขาก็ไม่เคยแอดไลน์ไม่เคยแอดเฟสอะไรอย่างเงี้ยอืม
เพื่อนของนางสาวปวีนา บอกว่าไม่เชื่อว่านางสาวปวีนาจะกินยาฆ่าตัวตายนะครับ
คาดว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ
มีเรื่องเล่าเข้ามาแล้วก็เรื่อง เรื่องเรื่องเหมือนว่า ค่าใช้จ่ายอะค่ะ
ไม่เชื่อค่ะยังไงก็ไม่เชื่อเพื่อนทุกคนไม่มีใครเชื่อ
ยังไงก็ไม่มีอะค่ะ แล้วเพื่อนเป็นคนรักครอบครัวมากรักแม่มาก
นางสาวปวีนาบ้านเกิดอยู่สุรินนะครับนี่เป็นที่บ้านที่สุรินนะครับ
ญาติญาติช่วยกันเตรียมสถานที่ในการที่จะรับศพนะฮะแล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
ชาวบ้านก็ไปเคารพศพไปให้กำลังใจกันนะครับสำหรับครอบครัว
ที่มีความสูญเสียเกิดขึ้นน้องชายนางสาวปรินาบอกว่าพี่สาวกับพี่เขยเนี่ย
แต่งงานกันแล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพนะฮะระหว่างนั้นมีปัญหาเรื่องเงิน
หมุนเงินไม่ทันพี่สาวก็จะโอนให้กับฝ่ายชายตลอด
เมื่อสิบสองสิงหาคมพี่สาวกลับมาที่บ้านในช่วงวันแม่
ซึ่งน้องชายบอกว่าได้ยินพี่สาวเนี่ยขอเลิกกับพี่เขยต่อหน้าตัวเองแล้วก็แม่ด้วย
ก่อนกลับกรุงเทพพี่เขาขอเลิกกัน พี่สาวขอเลิกว่าปัญหามันเยอะ
ขอเวลาสามเดือนปรับปรุงปรับปรุงตัวเอง ให้เข้า ให้เข้าด้วยกันได้นะครับ
แต่ กลับไปก็เป็นแบบนี้นะ
น้องชายของนางสาวปวีนาบอกว่าที่มีข่าวว่าพี่เขยเนี่ยส่งเสียนางสาวปวีนาให้เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ขอชี้แจงหน่อยว่าไม่จริงนะครับเพราะว่าคนที่ส่งเสียให้พี่สาวเรียนจนจบเนี่ยก็คือครอบครัวนะฮะ
คือทางบ้านเนี่ยแหละฮะเป็นคนส่งเสียพี่สาวนะครับ
ตอนนี้ทางน้องชายทางแม่ทางญาติญาติเนี่ยของนางสาวปวีนาเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้น

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกที่เป็นข่าวเนี่ยบอกว่าถูกกิดกันทางด้านความรักก็เลยกินยาฆ่าตัวตายด้วยกันทั้งคู่
แต่สุดท้ายพอคุณหมอบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเสียชีวิตด้วยการขาดอากาศหายใจเหมือนกับถูกอุดปากอุดจมูก
แต่ฝ่ายชายเสียชีวิตด้วยการมีสารพิษอยู่ในร่างกาย
มันก็เลยเกิดคำถามไงคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับฝ่ายหญิงกันแน่
นี่แหละฮะคดีที่เกิดขึ้นนะครับ